เรื่องเศร้าอีกหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีชายเร่ร่อนค่ะ
เดินอยู่ที่บริเวณรางรถไฟ
ปรากฏว่ารถไฟมันแล่นมามันวิ่งมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วไปเฉียวเข้ากับชายเร่ร่อน
ตกลงไปในรางรถไฟรถไฟทับเสียชีวิตนะคะ

นี่เป็นภาพสลดที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณรางรถไฟ
ก่อนถึงสถานีรถไฟอุดรสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เหตุการณ์เกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้
รถไฟดีเซลรางขบวนที่เจ็ดสิบห้าวิ่งกรุงเทพน้องคาย
ไปชนเข้ากับชายที่เขาเดินอยู่ข้างทางรถไฟ

แล้วรถไฟคันนี้หลังจากที่ชนเขาเสร็จแล้วนะ

เราไปถามนายประจักษ์ทิศกลางอายุห้าสิบสองปี
เป็นผู้ช่วยนายสถานีหนองขอนกว้างเล่าบอกว่า
พอรับทราบข่าวแล้วก็มาพบ มาดูณจุดเกิดเหตุ
พบผู้เสียชีวิตก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
บอกด้วยนะคะบอกว่ารถไฟขบวนนี้
ออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพ
สักประมาณแปดโมงยี่สิบนาทีช่วงเช้า
มีปลายทางที่จังหวัดน้องคายคือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ระหว่างทางเกิดเหตุซะก่อนคือที่จังหวัดอุดรธานี
ตำรวจสภเมืองอุดรธานีนะคะไปตรวจสอบไปพบผู้เสียชีวิต
นอนคว่ำหน้าอยู่ในพุ่มไม้ใกล้กับรางรถไฟ
สภาพคือคอหักกระโหลกศีรษะแตกเบื้องต้น
ทราบเพียงแค่ว่าผู้ชายคนนี้เป็นชายเร่ร่อน
อายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีไม่พบเอกสารแสดงตัวตน
ล่าสุดตำรวจได้มอบหมายให้ทีมกู้ภัยเนี่ย
นำศพไปที่โรงพยาบาลอุดรธานี
เดี๋ยวจะรอให้ญาติมาติดต่อขอรับศพ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับคนขับรถไฟ
ตำรวจต้องมีการเรียกตัวมาสอบปากคำ

เพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า
ระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ค่ะ